ยกนั้นเพชรนรินทร์ มีหมัดขวาเล่นงาน
เอายอดอาวุธนั้นถึงกับซึมเลยครับนี่ครับจังหวะกระแทกยับซ้ายลูก
แกต่อยคล่อมเข้ามาครับ เหวี่ยงมาจากข้างหลังครับ
แต่ยอดอาวุธก็ลุกขึ้นเร็วเลยครับรอดจากการถูกนับ
ลึกจังหวะเสียบซ้ายของเพชรไพลิน พยายามจะโต้พยายามจะเถียงพยายามจะแลกตลอดแล้วครับ
จังหวะขวางหน้าแล้วพยายามจะเสียบแล้วนี่ครับพยายามจะใช้เหลี่ยมเลยครับเพชรนรินทร์
แล้วจังหวะต่อยขวาของยอดอาวุธทำได้ดีเหมือนกันครับ
ดูครับจังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองของ ยอดอาวุธครับ
แต่เพชรนารินนั้นก็ไม่สนเลยครับจังหวะล็อกในนี่พยายามจะเหน็บด้วยเข่า
แล้วยกนี้นี่ต้องชื่นชมจังหวะวางแข้งขวาของเพชรนรินทร์ครับทำได้ดีครับ
โอ้แล้วเสียบด้วยเขาซ้าย ล็อกในได้พยายามจะห่มตีเลยครับ
ดูครับจังหวะสวนหมัดสวนศอก จังหวะดึงนิดเดียวครับ
แลกกันมันจริง ๆ ครับ นี่ครับจังหวะใช้เหลี่ยมนี่ตัวเอง